ซึ่งเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวอีกกระแสหนึ่งมาแรงเหมือนกันคุณผู้ชม

ว่ามันจะต้องมีช่องทางอื่นเข้าไปได้เราจะต้องช่วยสิบสามชีวิตออกมาให้ได้

คือมีคนพบหมวกสีแดงไหลออกมา

ไปพูดคุยกับทางญาติ
ก็มีคนหนึ่งที่มีหมวกสีแดงเหมือนกันเนี่ย
พอไปถามเนี่ยเขาบอกว่าน้องตั้นมีน้องชายใช่ไหมคะ

น้องตั้นคือหนึ่งในสิบสามที่ติดอยู่ในถ้ำ
เขาบอกเขาซื้อหมวกมาคนละใบ

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นยังสวมอยู่ที่ศีรษะของน้อง
แปลว่าหมวกที่พบว่าไหลออกมา
ทุกคนก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นของน้องตั้นค่ะ

ทีมกู้ภัยและทหารก็เลยออกปฏิบัติการ

จากนั้นก็เดินเท้าขึ้นเขาสามกิโลเมตรด้วยกัน
พอขึ้นไปเนี่ยไปเจอลำทานเป็นสามแยก

จุดนี้เคยมีทหารไปสำรวจทางฝั่งขวาแล้ว

เราก็เลยไปดูทางซ้ายกันค่ะ
เดินเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็เจอจุดที่พบหมวกสีแดงนี่แหละ

เขาเชื่อนะว่าจะมีช่องทางที่เชื่อมโยงเข้าไปในถ้ำได้
เพราะดูจากลักษณะทานน้ำแล้วเนี่ย
มันเหมือนกับเป็นน้ำฝนที่ไหลออกมาจากถ้ำค่ะ
ประกอบกับมีชาวบ้านเขาให้ข้อมูลด้วยว่า
แถวนี้มันมีปล่องอยู่นะ
ซึ่งปล่องนี้มันทะลุไปถึงพัทยาบีชได้

แล้วออกมาไม่ได้หรือเปล่า

หลังจากผลการประชุมร่วมกันเนี่ย
เขาเอาแผนที่ภายในถ้ำมากางประกบกันสองส่วน

ส่วนแรกก็คือเส้นทางภายในถ้ำที่เป็น
เส้นทางคดเคี้ยว
ส่วนอีกส่วนหนึ่งคือเส้นทางภายนอกที่บริเวณเหนือถ้ำ
ในถ้ำเนี่ยเราพอเห็นแล้วแหละว่ามันคดเคี้ยวมีขึ้นมีลงเยอะมาก

แต่พอเอาแผนที่ภายนอกบริเวณเหนือถ้ำมาวางซ้อนทับกันเท่านั้นแหละค่ะ
เห็นชัดเจนเลยว่าไอ้ปล่องที่เราเจอเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
พิกัดมันตรงกับพัทยาบีชพอดิบพอดีเลย
เนี่ยคุณผู้ชมตามแผนที่นี้เลยนะคะ
ปล่องสามปล่องที่เจอนี่ตรงกับพัทยาบีชซึ่งเราคาดว่าทั้งสิบสามชีวิตอยู่ตรงนั้นพอดี
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นช่องทางที่เราจะทะลุเข้าไปข้างในได้
แต่จากการสำรวจที่ผ่านมาเพราะว่าทั้งสามปล่องนี้ตันนะ
ก็ยังคงสำรวจกันต่อไปอยู่โดยทีมสำรวจปล่องอากาศเอง
ซึ่งก็ได้เริ่มปฏิบัติการออกเดินเท้าสำรวจหาเส้นทางเชื่อมภายในถ้ำนี้นะคะ
พบปล่องใกล้โถงใหญ่อยู่สองจุดจุดหนึ่งตันด้วย
แต่ว่าทางด้านพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าจากการสำรวจแล้วพบปล่องเหนือถ้ำหลวงคืออยู่ที่ฝั่งดอยผาหมี
ถ้านับจากสามแยกเข้าไปแล้วเราจะเลี้ยวขวาเจอสองจุดนะคะ
สำรวจแล้วเพราะว่าปล่องตันอยู่หนึ่งจุด
ส่วนอีกปล่องนั้นมีความกว้างประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเบื้องต้นค่ะ
พบว่าลงไปได้ประมาณยี่สิบสองเมตรปล่องจะเป็นรูปตัวแอล
ที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมก็คือว่า
เมื่อลองหย่อนสิ่งของลงไปมีเสียงดังกล้อง
นั่นหมายความว่าปล่องนี้ไม่ตันนะคะ
มันมีเสียงกระทบจากวัตถุ
คือถ้าเสียงกล้องเนี่ยแปลว่ามันตกลงกระทบพื้น
ในที่ที่มีพื้นที่และมีบริเวณเสียงนั้นถึงได้กล้องขึ้นมาได้
เป็นสัญญาณที่ดีดังนั้นวันนี้ทีมก็จะลงไปสำรวจต่อนะคะว่า

สำหรับห้องโถงส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปล่องมีอากาศนะคะ
เห็นได้จากเวลาเข้าไปนั่งสมาธิเข้าไปในถ้ำเนี่ย
ปล่องมักจะเป็นแสงเส้นตรง
ก็เลยตั้งสมมติฐานนะว่าปล่องนี้น่าจะอยู่ใกล้กับห้องโถง

เนื่องจากว่าปากปล่องเองก็มีตะไข้น้ำเป็นจำนวนมากด้วย
นั่นหมายความว่านี่ก็อาจจะเป็นทางลงของน้ำ
หรือว่ามีน้ำไหลผ่านจึงมีตะไข้เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ทั้งนี้ค่ะมีการคำนวณระดับน้ำทะเลระหว่างโถงกับปากปล่องด้วยนะคะ
พบว่าถ้าหากลงไปได้ หกสิบถึงเก้าสิบ เมตร น่าจะเจออะไรสักอย่างค่ะ
แต่ว่าการจะลงไปนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ
สำรวจไปแล้วหนึ่งจุดตันครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าสนใจมากก็คือเป็น
ปล่องกว้างประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบ เซนติเมตรหรือ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ
ลงไป ยี่สิบสอง เมตร แล้วไปเจอในรูปของตัว L
ก็ความกว้างก็ประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ
แล้วเป็นตัว L ไปประมาณสองเมตร แล้วก็ลงไปข้างล่างอีก สิบเอ็ด เมตร
ความกว้างก็ประมาณเมตรครึ่งเหมือนกันนะครับ
แต่ที่น่าสนใจคือว่าเราส่ง สิ่งของใส่ลงไปนะครับ
มีเสียงดังกล้องก็แสดงว่ายังไม่ไม่ตันนะครับ
วันนี้เราจะไปสำรวจกันต่อว่าตรงนั้นเนี่ยจะลงไปได้อีกสักเท่าไหร่นะครับ
ถ้ำเนี่ยตรงห้องโถงส่วนใหญ่มักจะมีปล่องอากาศ
และปล่องอากาศตรงนี้มักจะเป็นเส้นตรง
เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็ตั้งสมมติฐานว่ามันน่าจะอยู่ใกล้ปล่องใกล้ห้องโถง

พอไหลลงเร็วเสร็จมันก็เลยลงเป็นแนวดิ่งตั้งฉาก เก้าสิบ องศาลงไปเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วก็ปากป่องเนี่ยมีตะไคร่น้ำเยอะมาก
ก็แสดงว่าเป็นทางลงของน้ำลงไป
และเมื่อน้ำลงไปเนี่ยมันต้องมีที่ไปเป็นโพรงข้างล่าง

เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ตั้งสมมติฐานว่า

สำหรับแผนปฏิบัติงานในวันนี้นะคะ
จะไม่ใช้การโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์แล้ว

ก็เลยจะปรับแผนเป็นการเดินเท้าแทน
คาดว่าจะใช้เวลาเดินเท้าสองชั่วโมง
จะถึงปล่องแล้วก็จะเริ่มลงไปสำรวจนะคะ
ขณะที่ทีมสำรวจปล่องเดินเท้า
นำโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ได้นำกำลังตำรวจกองร้อยตระเวนชายแดนที่สามสอง
ตำรวจกองร้อยกู้ชีพค่ายนเรสวน
ตำรวจสื่อสารและนักสำรวจชาวต่างชาติ
เดินเท้าสำรวจค้นหาปล่องเชื่อมถ้ำฝั่งดอยผาหมี

พร้อมทั้งเตรียมหย่อนกล่องยางชีพ
แล้วก็แผนที่จำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ กล่อง
ยังปากปล่องที่ผาหมีด้วยนะคะ
เพื่อให้กล่องนี้ลอยไปตามกระแสน้ำ
ก็หวังว่ากล่องยางชีพนี้จะช่วยยางชีพให้ทั้งสิบสามชีวิต
หรือเป็นสัญญาณอะไรให้ได้ติดต่อมากันบ้าง
นี่เป็นแผนที่จะเริ่มปฏิบัติการกันนะคะ
หยิบให้ดูว่ามีอะไรบ้าง